มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะที่บอกว่ามีวัยรุ่นเนี่ยควงปืนแล้วก็ยกพวกไปบุกแก้แค้นคู่อริ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันค่ะเพราะฉะนั้นคนอื่นๆที่เขากำลังเติมน้ำมันหรือจอดรถอยู่ในนั้นเนี่ยพอ
เจอเหตุการณ์นี้ก็โอ้โหต่างคนต่างวิ่งหนีกันแตกกระเจิงค่ะ

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะกระบะค่ะ

เป้าหมายคือก็มาจอดเติมน้ำมันในรถกระบะเนี่ยก็มีวัยรุ่นอยู่อีกกลุ่มนึงนะคะ
อยู่ในรถกระบะนั่งอยู่ในท้ายกระบะกันนะคะริมถนนมิตรภาพในปั๊มน้ำมันที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วก็มีวัยรุ่นซ้อนท้ายกันมาสามคันหกคนนะคะตามมานะคะ ตามมาที่รถกระบะที่จอดอยู่ในปั๊มนี่แหละค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงก็นั่งอยู่หลังรถกระบะทุกคนก็วิ่งหนีแตกกระเจิงค่ะ
หนึ่งในกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยถือปืนเข้ามาด้วยแล้วพยายามจะเข้าไปหาเรื่องคนในรถกระบะมีการทำร้ายร่างกายคนในรถหลายครั้งฮะ
จนกระทั่งคนขับรถกระบะเร่งเครื่องหลบหนีออกไปจากปั๊มค่ะ นี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะคะ
ไปสอบถามพนักงานร้านอาหารที่อยู่ใกล้จุดนี้ค่ะเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนกรีดร้องเขามองไปเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มกำลังทะเลาะกัน
ก็เลยรีบวิ่งไปหลบหลัง ร้าน พนักงาน อื่นๆ ก็หลบเหมือน กันค่ะ แต่ไม่มีใคร ได้ยินเสียงปืนวิ่ง มาแป๊บนึงแล้วพวกหนูก็ กลัวเนาะ ก็วิ่งเข้าไปที่หลังบ้านนะคะก็ไม่กล้าออกมาเลยค่ะ
เป็นแบบวัยรุ่นหรือว่าเป็น เห็นเขาทะเลาะกันก็วิ่งมาแป๊บนึงแล้วพวกหนูก็กลัวเนาะก็วิ่งเข้าไปที่หลังบ้านนะคะก็ไม่กล้าออกมาเลยค่ะ
มีเสียงปืนเสียงอะไรไหมครับ ไม่มีเสียงปืนมีแต่การทำร้ายกัน ไม่มีเสียงปืนค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ต้องบอกอย่างนี้ตำรวจเก่งจริงๆคุณผู้ชมคะ จากหลักฐานที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะล่าสุดเมื่อเช้านี้รองผู้กำกับสภ.ครับ พลกับชุดสืบสวนเข้าไปจับแล้วค่ะนะคะไปจับกลุ่มหนึ่งในเยาวชนที่ก่อเหตุแล้วก็คือคนที่พกปืนนะคะอายุสิบเจ็ดปีไปที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่นะคะไปตรวจค้นในห้องนอนไปเจออาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์
ขนาดจุดสามแปด มิลลิเมตรนะคะซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุจับได้แล้วตามไปจับพรรคพวกที่เหลือได้อีกสามคนอีกสองคนกำลังตามตัวอยู่ค่ะ
บักยังบักซึมบักซิม ฟิล์มโอเคมันมันเข้าใจแล้วเวลาใส่ใส่เกงไป ฟิล์มฟิล์ม

รองผู้กำกับสืบสวนสภ.พลบอกว่าทั้งหมดให้การรับสารภาพนะคะ
บอกว่าเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อนแล้วพอมาเจออีกครั้งหนึ่งก็เลยก่อเหตุขึ้น
เบื้องต้นแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นใช้รถที่ยังไม่ได้เสียภาษี
ใช้รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนใช้รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ขี่มอเตอร์ไซค์โดยไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ
โอ้หลายข้อหาเลย เนี่ยค่ะ